ผลการลงประชามติเรื่องของจะรับหรือว่าไม่รับร่างรัฐธรรมนูญวันที่ เจ็ด สิงหาคมนี้
ไม่ได้เป็นปัจจัยสำคัญส่งผลให้นักลงทุนนั้นมีความกังวลกับเรื่องของการลงทุนในประเทศไทยนะครับ
เช่นเดียวกันกับนักวิชาการก็ไม่กังวลกับเรื่องของผลที่ออกมาว่าจะเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบ
ไม่มีผลต่อสภาวะทางเศรษฐกิจนะครับและเชื่อว่ารัฐบาลนั้นจะทำงานตามรถแมพที่วางเอาไว้
ติดตามจากบรรยายงานของคุณสิริพักกมลตรายตรึงตรีคูณครับ
ตลาดหุ้นไทยที่ยังคงปรับเพิ่มขึ้นและสามารถยืนเหนือ หนึ่งพันห้าร้อย จุดในเดือนกรกฎาคม
จากแรงซื้อต่างชาติที่เข้ามาซื้อสุทธิในช่วง หก เดือนแรกมูลค่า สามหมื่นแปดพัน ล้านบาท
และแม้จะใกล้วันลงประชามติร่างรัฐธรรมนูญ
ยังคงมีเม็ดเงินลงทุนต่างชาติเข้ามาลงทุนในไทยอย่างต่อเนื่อง
เป็นการตอกย้ำว่าต่างชาติมั่นใจในเศรษฐกิจไทย
และไม่ได้ให้น้ำหนักกับผลการลงประชามติร่างรัฐธรรมนูญในวันที่ เจ็ด สิงหาคมนี้ คือประการหนึ่งเขาคิดว่า คงจะผ่าน กับอันที่สอง ต่อให้ไม่ผ่านสมมตินะฮะเขาก็คิดว่าผลกระทบตัวนี้ก็ไม่น่าที่จะ
ทบ กับเรื่องของการลงทุนในตลาดหุ้นหรือในตลาด การลงทุนทั่วไป ปัจจัยสำคัญที่ทำให้นักลงทุนสนใจมากกว่า

แนวนโยบายการลงทุนของรัฐบาล
โดยเฉพาะโครงการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานวงเงิน หนึ่งล้านเจ็ดแสนล้านบาท
ที่รัฐบาลต้องผลักดันให้ได้ตามแผน
ซึ่งจะมีผลต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยมากกว่า
แต่หากเกิดกรณีเลวร้ายการลงประชามติไม่ผ่าน

จะเป็นตัวบั่นทอนความเชื่อมั่นนักลงทุน
เพราะการขาดเสถียรภาพทางการเมือง
จะนำไปสู่ความล้มเหลวของนโยบายรัฐบาลในด้านต่างๆได้
ถ้าเกิดไม่ผ่านรัฐบาลสามารถที่จะทำให้เศรษฐกิจปีนี้นะฮะ
ขยายตัว สามจุดสาม สามจุดสี่ สามจุดห้า
แล้วก็ปีหน้ามีแนวโน้มที่จะดีขึ้น
เนื่องจากเรื่องของการทุ่มตัวนโยบายทางการคลัง
ซึ่งตัวนี้เป็นตัวช่วยได้ในระดับหนึ่ง

ที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงอะไรเท่านั้นเองฮะ

คงจะกระทบกับเรื่องของความเชื่อมั่น
และด้านเศรษฐกิจอยู่ในขอบเขตจำกัดมากครับ
เช่นเดียวกับนักวิชาการจากศูนย์วิจัยกสิกรไทยเชื่อว่า
ไม่ว่าร่างรัฐธรรมนูญจะผ่านหรือไม่
ก็จะไม่มีผลต่อการเติบโตของเศรษฐกิจไทย

จากผลการลงประชามติเพียงอย่างเดียว
แต่จะมองถึงเสถียรภาพด้านนโยบายการลงทุนในระยะยาว
และเชื่อว่าในอีกสองปีข้างหน้า

ไม่ว่าจะเป็นกรณีใดเนี่ยก็น่าจะมีการเลือกตั้งได้
ปลายปีหน้าหรือต้นปีโน้นเป็นอย่างช้า
ฉะนั้นผลกระทบเนี่ยคงไม่ได้ต่างกันมากครับ

นักลงทุนที่เป็นนักลงทุนจากต่างประเทศ
ผมคิดว่าเขามองกรอบการลงทุนระยะยาว
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยคงไม่ได้ถูกกระทบ
จากผลการลงประชามติอยู่แล้ว
ผลการลงประชามติร่างรัฐธรรมนูญ
ที่จะออกมาในวันที่ เจ็ด สิงหาคมนี้
เป็นเพียงปัจจัยส่วนหนึ่งที่จะมีผลต่อความรู้สึก
ของนักลงทุนไทยและต่างชาติช่วงสั้นเท่านั้น

คือการลงทุนโครงการขนาดใหญ่ของภาครัฐ

และความเชื่อมั่นของภาคเอกชนให้เกิดการลงทุนตาม
สิริพักกมลไตรตึงตรีคูณข่าวเทรัฐทีวีรายงาน